ไปดูอีกหนึ่งความแปลกที่เชียงใหม่นะครับ

พากันไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดจาก
เจ้าแม่ตะเคียนคู่แม่ลูกสบายทองสบายเงิน
ที่วัดเชียงขางอำเภอสารพี
แล้วก็บางคนบอกเห็นเลขได้ชัดเจนเลยครับ

ซึ่งเป็นอีกแห่งหนึ่งที่นักเสี่ยงโชค

เจ้าแม่สบายเงินสบายทองนะครับซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่

บางคนบางท่านนำแป้งมาถูบริเวณต้นตะเคียนคู่

ก็นำกล้องโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายภาพ

ชาวบ้านบอกว่าเห็นชัดเลย
ก็เก้าสองกับเก้าสี่นะครับ

เจ้าอาวาสวัดเชียงขางบอกว่าต้นตะเคียนคู่แม่ลูกนี้
ได้นำมาไว้ที่วัดตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยขุดพบในเขตก่อสร้างในพื้นที่
บ้านต้นเป่าตำบลต้นเป่าอำเภอสรรกำแพง

และทำให้รถแบ็คโฮลพังไปสองคันแล้วนะนะครับ

คนแม่ชื่อสบายทองคนลูกชื่อสบายเงิน
ที่ผ่านมาก็มีคนถูกสลากินแบ่งรัฐบาลจำนวนมาก
บางคนมาบนขายที่ก็สมหวังเหมือนกันนะครับ

ว่าว่าใช้วิจารณญาณเจ้าวัดบอก